เราคุยกันมาร่วมเดือนแล้วสำหรับประเด็นนี้

จริงอยู่ว่าในแง่ของสคบนะคะเขาก็มีการออกมาตรการ
มีการดำเนินการแล้วก็คือหยุดโฆษณาแล้วก็ให้มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาในส่วนที่เป็นการโฆษณาเกินจริง

เพราะว่าคนที่เขาซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาถูกหลอกอะ
นั่นสิบอกเขาว่ากระทะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มีคุณสมบัติแบบนี้
แต่พอซื้อมาจริงอ้าวสรุปไม่ใช่เหรอ

เขาก็เลยรวมตัวกันจะฟ้องร้องบริษัทเรียกเงินคืน
ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราไปฟังคำวิเคราะห์กัน

คุณสารีอองสมหวังเลขาธิการมูลนิธิ
เพื่อผู้บริโภคในการหาคำตอบเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ

ยังไม่จบอย่างที่ว่าจริงนะครับ
ตอนนี้สคบเขาสั่งให้บริษัท
ระงับโฆษณาชิ้นเก่าอยู่
ตอนนี้บริษัทก็ทำโฆษณาชิ้นใหม่
พอทำโฆษณาชิ้นใหม่เสร็จ
พิสูจน์แล้วว่าไม่มีการหลอกลวง
ก็ออกมาโฆษณาใหม่ได้

เขาสามารถที่จะออกมาโฆษณาใหม่ได้
ตอนนี้กำลังรอดูอยู่ว่าโฆษณาใหม่
เขาจะโฆษณายังไง
โฆษณาที่บอกว่าเคยเคลือบแปดชั้น
ราคาหมื่นห้าก็คงหายไป
แต่ว่าสารตกค้างมันยังอยู่ครับ
ผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ย
เขามีความรู้สึกเป็นสองพวก
พวกที่หนึ่งเอานะ

แถมตะหลิวด้วยเอาไปใช้ก็ไม่เลว

อย่างนี้เข้าข่ายหลอกลวงเขา
เพราะราคาในท้องตลาดเนี่ย

นักวิชาการไปพิสูจน์ว่าที่โฆษณา

ฉะนั้นเขาจะใช้วิธีการนี้ฟ้องร้อง
เขาจะฟ้องกันเองฟ้องเดียว

เอาล่ะบทบาทสำคัญตอนนี้

สวัสดีค่ะคุณสุภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ครับครับ

เอาตัวเลขก่อนว่าเสียหายไปยังไง
เอ่อ นี่ดูจากตัวเลขนำเข้านะฮะ
ถ้าขายหมดทั้งที่

เพราะฉะนั้นที่หลายคน

มันเรื่องเล็กเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้ว

สามพันล้าน นะคะมันเป็น เรื่องสามพันล้าน ฮะ ฮะ

ที่แจ้งความประสงค์นะฮะ

ซึ่งตอนนี้มีประมาณหนึ่งร้อยเก้าราย
หนึ่งร้อยเก้าราย ค่ะ
ซึ่งเราได้นัดคุยไปเมื่อวาน

แล้วก็ดูแล้วเนี่ย

ก็จะบอกสรรพคุณเยอะว่าทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่าง
แล้วก็ใช้น้ำมันน้อยแล้วก็โฆษณาถี่มาก
ตอน แรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอกแต่มันเห็นตลอด ฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเออลองดูนะคะ
เอาอย่างนี้คุณสาลีฮะเดี๋ยวผมให้คุณสาลีได้ฟัง
สุภาพสตรีคนหนึ่งชื่อคุณวารี หิรันนาฏ
เขาเป็นหนึ่งในคนที่บอกว่าจะฟ้องเออฟังเหตุผลก็หน่อยได้ไหมครับ
ฟังเหตุผลว่าเขาคิดยังไงอ้าวเจ้าหน้าที่ปล่อย

คุณ ก็คือติดใจตรงที่ว่าเหมือนตัวเองโดนหลอกในเรื่องของของชั้นของกระทะอะค่ะ
ชั้นของกระทะที่เข้าใจว่าเออมีแปดชั้น
มันก็น่าจะต่างจากกระทะเทฟลอนในตลาดทั่วไปที่เราซื้อ
ราคามันก็เลยจะโดดกว่าของคนอื่นหน่อย
ก็เหมือนกับปลอบใจตัวเองว่าเอานะ ยอมเสียเงินแพงกว่า
กระทะทั่วไปในท้องตลาดแต่เพื่อสุขภาพมีแปดชั้นก็โอเค อะไรอย่างเงี้ย
แต่ในความเป็นจริงที่เห็นทางสกปหรือใครออกมาพิสูจน์ว่ามันมีเพียงแค่สองสามชั้น
ก็เลยบอกอุ๊ยคือเหมือนเราโดนหลอก
ค่ะ เพราะว่ากระทะเนี่ย เราไม่สามารถพิสูจน์เองได้ว่ามันมีแปดชั้นจริงหรือไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะ
เอาล่ะทีนี้มุมที่จะไปฟ้องเนี่ยในข้อกฎหมายเนี่ยคุณสาลีครับ
เราเราเอาข้อกฎหมายไปฟ้องว่ายังไงว่าเขาหลอกลวงโฆษณาไม่ตรงความจริงหรือยังไงครับ
ประเด็นหลักที่เราจะฟ้องเนี่ยเราจะใช้กฎหมายสองฉบับนะฮะ
ก็คือกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค
ซึ่งเวลาคุณสุภาพขายของหรือใครขายของเนี่ยมันก็เป็นสัญญา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเราบอกว่ามีคุณภาพแบบนี้เนี่ยเวลาของเนี่ยมันต้องมีคุณภาพตามนั้นจริง
อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายก็แล้วกันนะฮะเราซื้อหมู่บ้านเนี่ยแล้วหมู่บ้านบอกว่าจะมีสระว่ายน้ำมีสนามเด็กเล่นเนี่ย
หมู่บ้านก็ต้องมีสระว่ายน้ำมีสนามเด็กเล่น

แปดชั้นเป็นหินอ่อนเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น
เพราะฉะนั้นเราก็จะฟ้องเรื่อง
สินค้าที่โฆษณาเนี่ย
ไม่ได้มีคุณภาพตามที่โฆษณาจริง
ก็จะยึดหลักอันนี้ในการฟ้องคดีนะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าคุณส่งสินค้าที่ ไม่ได้คุณภาพ

ซึ่งผู้บริโภคก็มีความเสียหาย
ที่ได้ของไม่ตรงกับคุณภาพที่โฆษณาค่ะ
ทีนี้ถ้าผมเป็นบริษัทเนี่ย
ผมจะต้องไปเอาใบรับรองมาจากเกาหลี
ใบรับรองจากเกาหลีว่าโฆษณาเคลือบเท่านั้นเท่านี้
ชั้นจริงสมมุติออกมาอย่างนั้นนะ
แล้วมาสู้กับข้อพิสูจน์ของ
นักวิชาการในบ้านเราที่บอกว่า
ไม่ใช่แปดชั้นไอ้ทางโน้นยืนยันแปดชั้น
อันนี้คุณสาลีคิดว่าทางเดินของการต่อสู้มันจะเป็นยังไง
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของสารยุติธรรมค่ะเราคง
เราก็คงใช้ข้อเท็จจริงที่เราตรวจพบ
ซึ่งเราก็แต่ว่าของของเกาหลีเนี่ย

ว่าขณะนี้มูลที่ไม่ได้มีหลักฐาน

แต่ว่าเขาบริษัทก็มีสิทธิ์นำส่งข้อพิสูจน์นั้น
แต่เรียนคิดว่าแน่นอนก็หลัก

โอกาสหลักฐานของนักวิชาการเมืองไทยเนี่ย
อันไหนมีน้ำหนักมากกว่ากัน
แต่แน่นอนเมื่อบริษัทโฆษณาว่าเขาจะมีแบบนี้เนี่ย

เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคจำนวนมากถูกกระทำ
แล้วก็มี เรียกว่าการดำเนินการแบบนี้คือ
โฆษณาอย่างหนึ่งตัวสินค้าเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งจะทำให้ในอนาคตเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะถูกระมัดระวัง
เราก็คิดในมุมนี้ว่าหลายคนก็ เรียกว่าอาจจะไม่ชอบใจ
ที่โฆษณามันไม่ตรงไปตรงมาแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรกัน
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าการใช้มาตรการครั้งนี้เนี่ย
จะทำให้คนที่จะทำโฆษณาก็ดีบริษัทต่างๆก็ดีเนี่ย
จะมีโฆษณาที่เป็นมิตรกับผู้บริโภคเนี่ยมากขึ้น
ครับข้อข้อที่ว่าอุปโลกราคาขึ้นมา
เปิดราคาขึ้นมาหมื่นแปดหมื่นห้า
และกระชากลงมาเหลือ สามพันเก้าร้อย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมตะหลิวเนี่ยอันนี้เป็นเป็นข้อฟ้องร้องได้อีกข้อหนึ่งไหม อันนี้
อันนี้โดยหลักเนี่ยเน้นก็คิดว่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ที่จะเรียกว่าคนที่ซื้อเนี่ย
ก็ทำให้เขาเข้าใจผิดในสาระสำคัญของการโฆษณา
คือคนส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าในต่างประเทศ
อันนี้จะมีความผิดตามกฎหมายชัดเจนนะฮะ

คือคุณตั้งราคาไว้แล้วคุณไม่เคยขายอ่า
แต่ขณะที่บ้านเราเรื่องราคาปลอมเนี่ย

แต่ว่าเรามีประเด็นที่น่าสนใจ

ก็คือว่าเมื่อคุณบอกว่าราคาจริงเนี่ย

ขายเพียง สามพันสามร้อย สอง ใบครับ
แถมอุปกรณ์อื่นอีกเนี่ยนะฮะ
มันก็ทำให้เห็นว่ามันถูกมากจากราคาเดิม

เรียกว่าลดลงมามากกว่าพันเท่า
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ผู้บริโภคหลงเชื่อ
หรือทำให้เข้าใจผิดในสาระสำคัญของการโฆษณา
ซึ่งเป็นสาระสำคัญเรื่องราคาของสินค้า

เพราะฉะนั้นเมื่อผู้บริโภคเข้าใจผิดเนี่ย
แน่นอนโฆษณาชิ้นนั้นก็ ผิดกฎหมาย
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ที่น่าจะเป็นประเด็นในคดีเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ทางเดินมีสองกลุ่ม

กับฟ้องกันเองหรือฟ้องกลุ่มฟ้องเดี่ยวยังไงเนี่ย

คือคือจริงตอนแรกเนี่ย

แต่ฟ้องคดีแทนได้เฉพาะคนที่ไปใช้
แล้วก็การฟ้องคดีนั้นเนี่ยมันไม่สามารถให้เกิดผลกับทุกคนที่ไม่ได้ไปร้องเรียน
ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นการฟ้องคดีแบบกลุ่มนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องมามาดูกันอีกทีหนึ่ง
แต่ขณะนี้นักวิชาการบางคนก็บอกว่า สคบสามารถฟ้องคดีแทนทุกคน
ถึงแม้คนที่ไม่ได้ไปร้องเรียนก็ได้
ซึ่งถ้าอันนี้สคบก็มีอำนาจ
แต่บางคนก็บอกว่าสคบเนี่ยไม่มีอำนาจ
จะมีอำนาจเฉพาะการพิจารณาเฉพาะคนที่ไปร้องเรียนกับสคบเท่านั้น
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเถียงกันเรื่องข้อกฎหมาย
จริงก็เป็นประเด็นที่คิดว่ามูลที่ก็ควรช่วย
ลดจุดอ่อนในส่วนนี้ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้
โภคเพราะว่าการฟ้องคดีแบบกลุ่มซึ่งขณะนี้
สามารถที่จะทำได้โดยเรามีกฎหมายฉบับนี้ก็
เรียกว่าเราก็มีกลุ่มก้อน ซึ่งขณะนี้ก็ร้อยเก้าคนที่จะเป็นแกนนำ ในการฟ้องคดีนะ คะ ฮะ ฮะ
แล้วแกนนำกลุ่มนี้เนี่ยก็เรียกว่าฟ้องโดยใช้กฎหมายวิธีพินาคดีผู้บริโภค
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ขอทำคำขอเรียกว่าขอให้ฟ้องคดีแบบกลุ่มด้วย
ซึ่ง ศาลท่านก็จะพิจารณาคำร้องต่างหากแล้ว ก็พิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต ฮะ ฮะฮะ
ถ้าท่านอนุญาตปุ๊บเราก็ต้องมาประกาศโฆษณาอย่างน้อยหนังสือพิมพ์สามฉบับอีกสามวันนะคะ
ติดต่อกัน เพื่อเพื่อที่จะให้คนที่อาจจะไม่เห็นด้วยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เสียหาย
หรือไม่อยากจะฟ้องหรือไม่อยากรวมกลุ่มกับมูลที่เพื่อผู้บริโภคก็ไปถอนชื่อออก
แต่ถ้าใครที่ตอนนี้อาจจะอยู่เฉยรอดูว่าฝั่งไหนจะชนะเนี่ยก็จะได้รับการคุ้มครองไปด้วยนะครับ
กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองทุกคนที่เป็นผู้เสียหายค่ะ แล้ว ก็มันก็จะลดภาระว่า มูลค่ามันไม่เยอะ ถูกถูก ถ้าถ้าคุณฮะฮะ
เพราะฉะนั้นให้แต่ละคนจะไปฟ้องแล้วถ้าเราฟ้องกันร้อยเก้าคนศาลก็เสียเวลาถูกไหมฮะ
บัน ลังศาลที่จะพิจารณากำลังร้อยเก้าคนมันก็แล้วบางทีอาจจะมีวิธีพิจารณาแล้วคดีอาจจะมีความแตกต่างกันครับ
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าการใช้การฟ้องคดีแบบกลุ่มเนี่ยจะทำให้ลดภาระของผู้ บริโภค ทำให้เกิดบรรทัดฐานเรื่องคดีที่ชัดเจน นะคะครับ อืมฮะ ครับ
แล้วก็ผู้บริโภคก็ไม่มีภาระมากแล้วก็ยังช่วยสนับสนุนกันฟ้องคดีกันได้แต่ว่าอาจจะไม่ต้องไปศาลอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีเราก็เลยเลือกวิธีการแบบนี้แล้วคิดว่ามันไม่ควรเยียวยาเฉพาะคนที่ร้องเรียน ถูก
ซึ่งขณะนี้ก็เถียงกันนะครับว่าบริษัทเนี่ย ก็บอกว่าตัวเองก็ยินดีถ้าใครอยากจะให้บริษัทเยียวยา ก็สามารถไปที่บริษัทได้เลย ฮะ ครับ
แต่ฉัน คิดว่าความเสียหายเรื่องการส่งสินค้าไม่ไม่ตรงตามสัญญาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกคน เพราะ ฉะนั้นมัน อาจจะมี คนที่ไม่รู้ ไม่ได้ทราบข่าวหรืออาจจะไม่ได้ติดตามนะฮะเพราะฉะนั้นก็เขาก็ไม่ได้รับการเยียวยาซึ่งมันควรจะเยียวยาทุกคนและจริงบริษัทก็มีรายชื่อบริษัทก็สามารถที่จะเยียวครับผมครับครับ ถูกถูกครับฮะ ยาได้เลยถ้า บริษัท คิดว่าอยากจะเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้นะคะครับครับ ครับครับเรื่องเรื่องนี้ต้องทบทวนนิดหนึ่งเราเราเคยทำ
สรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่าการฟ้องกลุ่มเนี่ย คนที่ไปเข้าชื่อทีหลัง
ถึงแม้จะไม่ไปร้องสคบก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครอง
สมมุติว่าเขาใช้เงินกันเนี่ยเขาจ่ายเงินคืนมาก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ค่ะ ฮะ ฉะนั้น
ฉะนั้นชัดเจนว่าคนที่ซื้อไว้เนี่ยเตรียมใบฐานเตรียมใบเสร็จไว้
แล้วเวลาเขาไปฟ้องกันถ้าเขาชนะมาเนี่ย
เราก็ไปแจ้งความจำนงว่านี่แหละ ผมก็โดนด้วยเนี่ย
อันนี้ได้รับการเยียวยาด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องเพราะว่าเพื่อลดภาระให้กับผู้บริโภค
แล้วลดภาระให้กับฝั่งกระบวนการยุติธรรมด้วย
ที่ไม่ต้องมีคดีมากอย่างเช่นแน่นอน
กรณีนี้ก็คือร้อยเก้าคดีก็เหลือคดีเดียวค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะลดขั้นตอนภาระทั้งฝั่งผู้บริโภคฝั่งกระบวนการยุติธรรม
สุดท้ายขึ้นมาจะไปฟ้องกันเมื่อไหร่ครับ
ขณะนี้ก็กำลังเนื่องจากว่ามีผู้ฟ้องเยอะเนี่ยนะฮะ

คาดว่าจะน่าจะฟ้องได้ภายในเดือนมิถุนานี้นะคะ

ยินดีค่ะ คุณ สุภาพ ค่ะสวัสดีค่ะ ครับขอบคุณครับคุณสาลีครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่มันจะว่าเรื่องเล็กก็ไม่ได้

ไอ้งานคุ้มครองผู้บริโภคแม้กระทั่งเรื่องเล็กเนี่ย
แล้วเขาเห็นว่าไอ้มันบดเนี่ยเขาดูในโฆษณามันพูนขึ้นมาใช่ไหมครับมันบดอะ
มันพูนขึ้นมา พอไปเขาไปซื้อจริงเนี่ยมันไม่ได้พูนมันบุ๋มลงไป
เพราะตอนที่เขาถ่ายโฆษณาเนี่ยเขาจะดันก้นกระดาษขึ้นมาให้พูน
ให้พูนขึ้นมา ฝรั่งคนนั้นไปฟ้องนะ ศาลตัดสินให้ชนะ
นี่คือการหลอกลวงผู้บริโภคก็แค่มันบดถ้วยเดียวที่แถมมาในชุดอะ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินมากเงินน้อยหรอกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กหรอก
แต่ว่านี่คือคุณหลอกลวงฉะนั้นสังเกตไหมเวลาตอนหลังเวลาเขาถ่าย
เขาจะเขียนตัวหนังสือว่าถ่ายเพื่อการโฆษณาเท่านั้น
เพราะไม่งั้นแล้วจะโดนไงถ้ามันไม่เหมือนกันแล้วจะโดน
นี่เห็นว่าเรื่องเล็กนิดเนี่ยแต่ฝรั่งเขาเอาจริง แล้วมันมีคดีมาแล้วไง
นี่เรื่องกระทะนี่ใหญ่กว่าตั้งเยอะนะ
ขอบคุณคุณสุภาพค่ะวันนี้ก็ถือว่าหลายคนหลายคนมองแบบนั้นเหมือนกันนะว่า
มันก็กระทะใบเดียวซื้อมาราคาก็ไม่ได้แพงแถมได้สองใบสามใบ
แต่จริงแล้วคือมองในแง่ของการค้าการตลาดในแง่ของผู้ผลิตผู้บริโภค
มันคือการหลอกลวงจะเงินมากเงินน้อยมันก็คือการหลอกลวง
และมันก็เกิดผู้เสียหายขึ้นเท่ากับว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทย
ก็เป็นไปได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูว่าทางด้านกลุ่มผู้บริโภคที่เขารวมตัวฟ้องกลุ่มเนี่ย